คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีวันอากาศเย็นๆนะคะแหมอยากพูดคำนี้ไปอีกนานๆจังเลยอะ
รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีหนึ่งที่เราอาจจะมีเรื่องกังวลเยอะแต่สิ่งดีสิ่งหนึ่งต้นปีคือ
อากาศเย็นมากนะคะยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วย
และแตะเบรกตัวเองนิดนึงว่าอากาศเย็นที่ว่านี้มันเจือฝุ่นอยู่ในนั้นด้วยนะ
เป็นอากาศที่แบบหลอกให้เราออกไปรื่นรมอะค่ะพออากาศเย็นปั๊บ
หลายคนอยากออกไปกลางแจ้งสูดลมหายใจให้เต็มปอด
คำถามส่งเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆคำถามวันนี้ค่อนข้างหนักหน่วงทีเดียวนะคะ
ส่งกำลังใจกันนะไม่ว่าจะเป็นคำถามแบบไหนก็ตามที
บางคนไม่ได้อยากได้คำตอบอยากได้คำปลอบเฉยก็มีนะคะ
ลองมาลุ้นกันว่าคำถามวันนี้จะอยากได้คำตอบและคำปลอบอะไรมากกว่ากันนะคะ
เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อว่าเวลาที่เราจะมาปรึกษาคนที่ไม่รู้จัก
จะช่วยให้เราสบายใจได้ยังไงจนกระทั่งถึงวันที่ทุกข์ที่สุดมืดแปดด้าน
ถึงได้รู้ว่าอย่างน้อยการมีคนรับฟังอยู่ข้างมันเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน
วันนี้อยากขอให้พี่อ้อยช่วยรับฟังแล้วก็ให้คำปรึกษาคนแปลกหน้าคนนี้ด้วย
ยินดีนะคะเชื่อไหมว่าน้องไม่ใช่คนแรกที่คิดแบบนี้
มีคนเยอะมากค่ะที่เริ่มต้นการถามคำถามด้วยคำนี้แหละ
ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าวันหนึ่งต้องมาคุยกับพี่อ้อย ไม่เป็นไรค่ะคุยได้
ความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกนะคะ
เมื่อวานรักวันนี้รักพรุ่งนี้ไม่รู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อ่อนแอขอให้รู้ว่ายังอยากจะโทรหาใคร
สามารถอ่อนแอต่อหน้าใครให้นับว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งก็แล้วกัน
อย่างน้อยนะคะเรารู้ว่าวันที่หัวใจพังที่สุด
เราจะหันหน้าไปเล่าความอ่อนแอให้ใครฟัง
และยินดีถ้าตรงนั้นเป็นพี่อ้อยด้วยนะคะ
คำถามของน้องคืออายุสามสิบแปดปีแต่งงานมาแล้วสิบปี
หลังจากเราคลอดลูกคนแรกสามีตัดสินใจทำหมัน
เพราะเราแพลนว่าจะมีลูกแค่คนเดียวค่ะ
และเราก็จะอยู่ดูแลกันสามคนพ่อแม่ลูกแบบนี้ล่ะ
กระทั่งเมื่อกลางปีที่แล้วจับได้ว่าสามีเปลี่ยนไป
ทีแรกคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ด้วยกันนานมั้ง
ความรักจืดจางเป็นเรื่องปกติแต่มันเริ่มผิดปกติตรงที่
สามีเริ่มมีสัมมนาต่างจังหวัดบ่อยอยู่ไม่ค่อยติดบ้าน
เดี๋ยวก่อนนะคะความรักจืดจางอาจจะไม่ใช่เรื่องปกตินะ
คู่ยิ่งคบหากันนานยิ่งรักมากขึ้นทุกที
อาจจะไม่หวานเท่าวันแรกค่ะแต่มีความมั่นคงปลอดภัยในความสัมพันธ์
มีความเป็นเพื่อนร่วมชีวิตกันมากขึ้นก็มีนะ
ในนั้นเขาโพสต์เปิดเผยว่าคบกับผู้หญิงอีกคนนึงอยู่
โพสต์ทุกอย่างเหมือนชีวิตเขาไม่เคยมีลูกมีเมียมาก่อน
รับว่าตอนนั้นช็อกมากรวมถึงตอนนั้นเองเนี่ย
ประจำเดือนไม่มาสองเดือนแล้วเริ่มมีอาการอ่อนแอ
เขาบอกว่าเขาทำหมันแล้วใช่ไหมเอ่ย
คราวนี้ก็เลยตัดสินใจแอบซื้อที่ตรวจคันมาลองตรวจในเย็นวันนั้น
ปรากฏว่าพบว่าตัวเองท้องค่ะเก็บความรู้สึกทุกอย่าง
ที่มันประดังประเดเข้ามาไว้ในใจ
หาจังหวะวันที่สามีกลับมานอนบ้านเพื่อจะได้คุยกัน
หลังจากนั้นหนึ่งวันก็มีโอกาสได้คุยกันจริงค่ะ
เขาสารภาพหมดเปลือกว่าเขามีคนอื่นนะ
ขอเวลาหนึ่งปีในการที่จะเลิกกับคนคนนั้น
เราก็เลยตัดสินใจบอกเขาเรื่องท้อง
เพื่อให้เขาเข้าใจว่าเธอต้องเลิกกับเมียน้อยได้แล้วนะ
ตอนนี้เรากำลังจะมีลูกอีกคนแล้ว

และรีบบอกว่าไม่ใช่ลูกเขาแน่เพราะว่าเขาทำหมั่นแล้ว

จะเป็นโอกาสที่น้อยแต่มีนะคะ
หมอสูตินรีเวชหลายคนพูดตรงกันว่า
เรื่องแบบนี้ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
คราวนี้พอเขารู้แบบนี้
เขากล่าวหาว่าเรานอกใจไปมีอะไรกับคนอื่น

รู้สึกไม่มีศักดิ์ศรีและด้อยค่าในสายตาเขาเหลือเกิน

จ้องจะหาเรื่องทะเลาะกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา

และเขาพูดว่าถ้าลูกคลอดต้องตรวจ ดี เอ็น เอ

ใจหนึ่งอยากกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม
แต่อีกใจหนึ่งเจ็บเกินจะรับไหว
เหตุการณ์นี้ทำให้ได้เห็นท่าแท้ของคู่ชีวิตมากขึ้นไปอีก

หน้าลูกมนุษย์แม่คนนี้ต้องเข้มแข็งที่สุด
แต่รับหลังลูกก็เริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันค่ะพี่

คือถ้าไม่มองโลกแง่ร้ายจนเกินไปนะ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่เข้าทางคุณสามีพอดี
คือพอตัวเองนอกใจอยากจะไปจากเราอยู่แล้วเนี่ย
ข้ออ้างไหนจะดีไปกว่าข้ออ้างนี้ล่ะคะ

พังได้นะแต่ต้องยืนต่อให้ไว
เพราะว่าเราแบกหัวใจลูกของเราเอาไว้ด้วย

ผู้ชายบางคนเป็นแบบนี้จริงนะคะ

เขายังรู้สึกเสียหน้ามากมายขนาดนี้

ไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่า

รู้จักกันนานไม่ได้แปลว่ารู้จักกันดี

กลายเป็นคนใจร้ายขนาดนี้ได้ยังไง

ซื่อสัตว์ให้กันยากตรงไหนคะ

รักเขาเรายังไม่เห็นมีใครเลยอะ

แถมยังขอเวลาเราอีกปีหนึ่งเพื่อเคลียร์ผู้หญิงคนนั้น
ถามจริงนะเอาหนึ่งปีไปทำอะไรคะ

และนี่คือสิ่งที่เขาตอบแทนเราหรือ
อยู่คนกลางที่เห็นแก่ตัวคนนั้นก็อยากมีคนนี้ก็ไม่อยากเสียไป
และคิดเอาว่าหลอกเอาไว้ไม่เป็นไรหรอก
คือนอกจากจะหมดใจแล้วนะคะเขายังทำคล้ายๆดูถูกว่า
เมียน่ะหลอกง่ายไม่บอกเขาก็ไม่รู้หรอก
นี่คือสิ่งที่เขาทำนะตอบแทนหัวใจดีๆของเรา
ความหวังที่น้องบอกว่า ใจหนึ่งอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิม
อย่าเพิ่งไปคิดค่ะพากายและใจของตัวเองให้รอดทีละวันก่อน
เดี๋ยวก็จะรอดทุกวัน ถ้าวันหนึ่งเราต้องประคองชีวิตตัวเอง
ที่อาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสอง อืม ถามตัวเองก่อนค่ะว่าไหวไหม
คือไม่ได้อยากให้มองโลกในแง่ร้ายนะคะมองโลกในแง่ความเป็นจริง
และวางแผนคร่าวๆเอาไว้ล่วงหน้าเพราะเราไม่รู้เลยนะคะว่า
อะไรจะเกิดกับเราอีก ขนาดสิ่งที่เขาทำกับเราในวันนี้เนี่ย
คงไม่เคยมีภาพนี้ในสมองเลยด้วยซ้ำมันยังเกิดขึ้นเลยอะ
คิดถึงมุมที่แย่ที่สุดเอาไว้เพื่อหาวิธีรับมือก่อน
การงานการเงินของเราเราสามารถดูแลตัวเองได้ขนาดไหน
ถ้าไม่ต้องพึ่งพาสามี คุณพ่อคุณแม่ของเรา
ยังสามารถช่วยดูแลลูกเราได้ในบางครั้งไหม
เราควรมีทีมของเราเอาไว้ค่ะเป็นแผนหนึ่งแผนสองในชีวิต
เคยมีบางข้อความนะคะส่งเข้ามาคอมเมนต์นะคือแอบเสียใจนิดหน่อย
คือเขาพูดว่า เวลาปรึกษาพี่พี่ก็ยุให้เลิกนั่นแหละ
จริงด้วยความสัตย์จริงพี่ก็มีชีวิตคู่ค่ะ

แต่บางทีถ้าเขาทำร้ายจิตใจขนาดนี้แล้วเราปักหลักอดทน
บางครั้งเราก็อดทนเพื่อเขาจนใจร้ายกับตัวเราไปหน่อย

เราควรจะมีทางเลือกในชีวิตไว้บ้าง
ไม่ใช่ให้สิทธิ์ลมหายใจของเราให้เขามีฝ่ายเลือกแต่เพียงผู้เดียวนะคะ
วันไหนอ่อนแออยากจะร้องไห้ก็ร้องได้นะ
วินาทีแรกที่เด็กลืมตาดูโลกบนโลกนี้ทุกคน
เด็กทุกคนร้องไห้ค่ะเหมือนโลกสอนเราว่า
การร้องไห้คือสัญญาณชีพให้รู้ว่าเรายังมีชีวิต
ถ้าวันแรกบนโลกยังร้องไห้ได้นับประสาอะไรกับวันต่อๆไปกับการเติบโต
เสียน้ำตาบ้างไม่ได้ ไม่มีใครร้องไห้ตายคาที่นะคะ
ร้องไห้ล้างพิษกันไปพอสู้ไหวก็เดินหน้าต่อ
กอดลูกแน่นๆค่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่
เรียกร้องจากสามีให้น้อยลง แล้วค่อยๆหยุดที่จะเอาสุขทุกข์ของเรา
ผูกไว้ที่ขาสามีได้แล้วที่ต้องบอกว่าค่อย
เพราะมั่นใจว่าไม่มีใครสามารถทำได้ในระยะเวลาอันสั้น
วันนี้นะคะสุขทุกข์ขึ้นอยู่กับเรา
พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราและความโง่เขลาของสติปัญญาของเขาด้วยนะ
ให้รู้ว่าการทำหมันก็สามารถที่จะทำให้เกิดเหตุแบบนี้ได้
เมื่อลูกอยากเกิดมาเป็นลูกเราแล้วพ่อแม่ก็ต้องพร้อมฟูมฟักให้เขาเติบโตค่ะ
แต่ถ้าเขาไม่พร้อมจะเป็นพ่อที่ดีแถมตอนนี้ยังเป็นสามีที่แย่
ก็แค่ยอมรับค่ะรับมือไปตามอาการ
เขาทรยศหัวใจเรายังไม่เท่าเขาทรยศหัวใจลูก
ในครอบครัวเรามีใครรู้เรื่องนี้บ้างไหมคะ
คนกำลังท้องไหนฮอร์โมนจะเปลี่ยนแปลงไหนจะความกังวลสุขภาพของลูก
อยากให้น้องได้อยู่ใกล้ๆคนที่รักเราอะค่ะ
ไม่ใช่เป็นผู้หญิงโดดเดี่ยวแล้วต้องพยายามเป็นนักสู้
เจอปัญหาซ้ายขวาหน้าหลังแบบนี้
ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้ยังไม่ต้องไปแก้อะไรค่ะ
ค่อยปรับใจยอมรับไม่ใช่ปักหลักอดทนด้วยนะคะ
แต่อยากให้สู้จนกว่าลูกจะคลอดก่อน
อย่างน้อยพอลูกคลอดแล้วคลอดออกมาอย่างปลอดภัย
แม่จะได้มีแรงใจในการเลือกชีวิตที่เราจะเดินหน้าต่อไปค่ะ
ไม่ต้องพยายามจะไปยื้ออะไรทั้งนั้น
ทุรนทุรายให้ได้คนหลายใจมาหนึ่งคนยังไงก็ไม่คุ้มนะคะ
ตอนนี้ถ้าไปฝากท้องปรึกษาคุณหมอ
ลองให้คุณหมออธิบายการทำหมันว่าการที่ผู้ชายทำหมัน
มันสามารถเกิดสิ่งนี้ได้หรือเปล่าเพราะอะไรบ้าง
อัดคลิปแล้วส่งให้เขาดู และบอกกับเขาว่า
ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นลูกของเธอไหมเอาไว้ลูกคลอดเมื่อไหร่จะตรวจให้ดูนะ
แม้ว่าคำนี้จะเป็นคำที่ดูถูกฉันเหลือเกิน
และไม่ต้องห่วง ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรแล้ว แค่ความซื่อสัตย์
เราก็เลยไม่ได้หวังอะไรจากเธออีกแล้วจริงๆ ขอบคุณของขวัญล้ำค่าที่เธอให้มาคือลูกทั้งสองคนค่ะ พูดกับเขาดีๆ ไม่มีอารมณ์วีนเหวี่ยง เราจะสู้ด้วยวิธีของเรา แบบที่ไม่ต้องเอาชนะใคร
เขาไม่ใช่ของรางวัลล้ำค่าที่เราต้องแลกมาด้วยความอดทนอีกต่อไปแล้วค่ะ
ที่สำคัญนะคะปากใครก็ทำให้เราเป็นอย่างที่เราไม่ได้เป็น
ไม่ได้เธอดูถูกฉันไม่ให้เกียรติฉัน
ตัดสินฉันง่ายไปว่าฉันไปนอนกับคนอื่นจนท้อง
ที่เราเป็นคู่ชีวิตกันมาตั้งหลายปี
แค่นี้ก็เป็นเหตุผลมากพอที่ทำให้เราอาจต้องชะลอคำว่า
รักเธอมากรักเธอมากถอยกลับมารักตัวเองบ้างก็ดีนะคะ
แต่ถ้าน้องมั่นใจว่าเขายังมีความเป็นพ่อที่ดี
รักลูกมากก็แค่ให้เขายังเป็นพ่อของลูกก็ได้นะคะ
แต่ก็ต้องไม่ใช่สามีที่ดูถูกภรรยาได้มากขนาดนี้อีกต่อไป
ค่อยคิดค่อยตัดสินใจวันนี้เผลอนะ
ความเสียใจเกิดขึ้นจากการที่คนที่เรารักดูถูกเรา
อาจจะเป็นสิ่งที่มันนำความรู้สึกอื่นๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเสียใจตรงนี้
เราเริ่มรับมือได้เดี๋ยวเราจะค่อยๆเห็นทางออก
แล้วจะรู้ว่าเราควรจะออกไปทางไหนดีแบบที่ยังต้องดูแลตัวเองเพื่อลูกนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะไม่ต้องตกใจ
ถ้าวันไหนจะมีสักวันที่เรามีโอกาสได้คุยกันนะคะทั้งที่ไม่เคยคิดมาก่อน
ไม่เป็นไรเลยค่ะ คนทุกคนมีวันที่พัง แค่มีโอกาสได้รับฟัง
วันนี้อาจจะเป็นเรื่องเศร้า วันหนึ่งข้างหน้าค่ะมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง
ดูแลตัวเองให้แข็งแรงแม่ที่แข็งแกร่งลูกในท้องจะได้แข็งแรงไปด้วยนะคะ
และย้ำนะไม่ต้องฝากสุขทุกข์ไว้ที่ใครอีกแล้ว
ตอนนี้เราและลูกจะเป็นเจ้าของความสุขของกันและกันแล้วค่ะ
ขอบคุณกับการที่ไว้วางใจและส่งคำถามเข้ามา
เชื่อว่าทั้งคำถามและคำตอบของน้องในวันนี้
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะกับดีเจพี่อ้อยค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไร
จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจ